มันไม่มีวิธีการจัดสรร ที่พื้นที่นะครับ อืม
ให้เขาอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงเดิม

เมื่อก่อนสองข้างทางสุขุมวิทให้ขายหมด

เพราะว่าตอนนั้นมันมีเรื่องของจราจรเข้ามาด้วย
เราแค่ย้ายเขาเข้าไปอยู่ในซอย
เดินออกไปประมาณสี่สิบเมตร อืม

คือมันไม่มีไหนสู้ไอ้ทางเท้าที่อยู่ริมทางเท้าได้
เพราะว่าตอนนั้นคือคนก็เดินแล้วก็เจอร้านเลยใช่ไหม

ทั้งคนที่ใช้ทางเท้าแล้วคนที่เขา